คุณผู้ชมที่ที่ชอบสนใจอะไรเกี่ยวกับไทยมุงไทยมุงเนี่ยนะครับ
ถ้าใครเขามุงกันอยู่ก็พยายามอย่าไปถามว่าเขาทำอะไรกันครับพี่
ถามแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ไปกับลูกกับเมีย
ไปเที่ยวงานที่เชียงรายโดนกระทืบซะ
นี่ครับสภาพของพี่เขานี่คือนายเศรษฐการศรีหมอก
หรือว่าในเนอายุยี่สิบเก้าปีจริงครับพี่เขาเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะ
เป็นคนเชียงใหม่พาเมียไปพาลูกสิบเดือนไป
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพเมืองเชียงรายก่อน
ถูกกาดหกคนที่งานที่ไปเที่ยวรุมทำร้ายในงานพ่อขุนเมงรายมหาราช
เป็นงานประจำปีใหญ่ของจังหวัดเชียงรายเขา
จัดขึ้นในฝูงบิน สี่หนึ่งหก เขตเทศบาลนครเชียงรายครับ
ได้รับบาดเจ็บไหล่ซ้ายหักและกระดูกแตกเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คุณเนเขาเล่าบอกว่าตั้งใจขับรถจากเชียงใหม่ไปเลยนะไปหานะครับ
จะไปเที่ยวงานนี้พาภรรยากับลูกไปด้วยสิบเดือน
ส่วนนายเนเนี่ยก็ไปดูคอนเสิร์ตคนเดียว
เห็นคนเขามุงเยอะหน้าประตูทางออกเดินเข้าไปถามคำนี้เลยมิ้น
พี่ครับเขาทำอะไรกันครับพี่ปั๊บเท่านั้นแหละ
กาดกระชากเสื้อกระดุมขาดแล้วหกต่อหนึ่งรุมทำร้าย
จะยกมือไหว้ขอร้องชีวิตก็ไม่หยุด

ใช่ฮะเขาทำอะไรกันครับพี่
แล้วโดนอะไรครับเนเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ ออกมาก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ไงครับแล้วพอโดนล้มไปพี่ขอโทษขอโทษพี่พอแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยครับ

ติอยู่รู้เรื่องคุยรู้เรื่อง แล้วเราไม่ได้ไปยวนยวนอะไรเขาเนาะ ไม่มีนะฮะพี่ตีผมทำ

เหมือนจะลบคลิปลบอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขายึดมือถือผมไปอะ

ไม่ได้เข้าไปด่าทอก็เลยไม่รู้ว่าโดนทำร้ายทำไม

แค่พาครอบครัวไปเที่ยวงานเขาเจ็บอะไรบ้างตอน

เฝือกมานานสองสัปดาห์แล้วหากกระดูกไม่ประสานต้องผ่าตัด

ไม่ให้ขี่รถจักรยายนสามเดือนอีก

ไปที่โรงพักเพื่อแจ้งสิทธิเยียวยาให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บ

สำนวนการสอบสวนของตำรวจประกอบด้วย
และจะดำเนินการให้ต่อไปครับ